คู่นี้พี่ฝันดีฝันเด่นเขาก็ลงพื้นที่
ลุยแจกคงแจกของนะคะสำหรับชาวบ้านที่เดือดร้อนได้รับผลกระทบกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้นั่นเองค่ะ
โอ้โหน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันจริงนะคะ
พี่เขานำทีมใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ
จนกระทั่งตอนนี้เห็นคนในชุมชนแออัดในกรทมเนี่ย
โอ้โหสภาพความเป็นอยู่ลำบากจริงค่ะคุณ

ทั้งคู่ก็เลยลงพื้นที่แจกข้าวสารอาหารแห้งเครื่องดื่มค่ะ
ก็มีเพื่อนดาราคอยสนับสนุนเอาของมาร่วมสมทบกันเยอะเลยนะฮะ
ซึ่งทั้งพี่ฝันดีฝันเด่นนะคะทำแบบนี้กันมาสิบกว่าวันแล้วด้วยนะคะ
แล้วก็บอกกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเนี่ยพี่แจ๊กกะรีนลงพื้นที่ไปด้วยนะครับ
บอกว่าเดี๋ยวจะทำไปเรื่อยจนกว่าจะหมดของแจกค่ะ
ก็ไปส่งมอบตามโรงพยาบาลต่างนะครับ
แนวเขาเรียกว่าภาคตะวันออกจนถึงจังหวัดจันทบุรี
พอในตอนนั้นเขาเรียกว่าต้องเป็นแรงสนับสนุนให้กับนักรบ

ใช้คำว่าเครือข่ายของเราเนี่ยมีอยู่ทั่วประเทศ
ฉะนั้นเนี่ยในการที่เราจะเข้าถึงเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะได้ข้อมูลที่ชัดเจน

เราได้เพื่อนสมาชิกหรือว่าแฟนคลับของพี่ดาราหลายคนมาช่วยกัน
ถ้าได้ของมาเราก็จะทำเราจะสำรวจพื้นที่ไว้ก่อน
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งมากกว่าเรื่องปากท้องที่หลายคนเป็นห่วงอยู่นะคะ
ก็คือเรื่องของการคิดสั้นฆ่าตัวตายมีข่าวเกิดขึ้นบ่อยเลยช่วงนี้
ก็อดทนแล้วก็ใจเย็นหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันก็

ค่ะเป็นกำลังใจกับทุกท่านเลยนะคะ